คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะเพราะว่าจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วนะคะ
ที่บริเวณริมน้ำตกเนี่ยค่ะเขาก็จะมีที่ดินที่เป็นที่ดินสาธารณะ
มีคุณลุงวัยหกสิบแปดเขาก็ปลูกผักปลูกอะไรอยู่ตรงนั้น
ปรากฏว่ามีพ่อค้าขายส้มตำเขาไปทำร้านขายส้มตำ
แล้วเขาก็บอกว่าลุงที่ตรงนี้ทำเป็นที่จอดรถดีกว่า
พอเดี๋ยวมีร้านส้มตำมีห้องน้ำคนมาจอดรถเนี่ย
แล้วก็แบ่งค่าที่จอดรถกันลุงก็ยอม
แต่ไปมาน่าจะมีปัญหาเรื่องของการแบ่งเงินค่าที่จอดรถ
ลุงเลยมาล้อมรั้วปลูกผักเหมือนเดิม
ก็เลยมาคุยกันสุดท้ายทะเลาะกัน
พ่อค้าร้านขายส้มตำยิงใส่เลยนะคะ
แล้วก็ยิงแบบหกนัดอะหมดแม็กซ์อะ

แต่ย้อนไปดูเหตุการณ์หน่อยเพราะว่ามีคลิปจากโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพเอาไว้ได้จังหวะเกิดเหตุเลยนะคะ
ถอดเสื้อถือปืนอยู่นี่เลย
ใช่เห็นชัดเลยวินาทีเกิดเหตุนะคะ
ก็มีคนตะโกนนะบอกยายา

นายอุบลเถาทองค่ะพ่อค้าขายส้มตำอายุห้าสิบปี
ก็คือคนที่ไม่ใส่เสื้อเนี่ยนะคะที่ถือปืนนะคะ
ถือปืนลูกโม่จุดสามแปดตรงเข้าไปประจันหน้ากับในหลังศรีสมัยอายุหกสิบ
ก็จะได้ยินเสียงตะโกนเรียกพ่อพ่อหลายครั้งให้หยุดนะคะ
ก็คือลูกสาวของคนก่อเหตุนะคะตะโกนบอกให้หยุด
แต่นายอุบลไม่ฟังเสียงเรียกของลูกสาวเลยนะคะ
ยิงใส่ในหลังหกนัดซ้อนกระสุนเข้าที่หน้าอกซ้ายสามนัด
ที่ขาหนึ่งนัดในหลังก็ล้มลงเสียชีวิตขาที่
จากนั้นนายอุบลคนก่อเหตุก็ขับรถกระบะหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานจอดรถริมน้ำตกบ้านปากคลอง
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเมื่อวันที่เจ็ดเมษายน

ชุดสืบสวนสพมวกเหล็กลงพื้นที่ไล่ล่า
นายอุบลจนไปเจอรถกระบะสีขาวที่นายอุบลใช้หลบหนี
จอดทิ้งไว้ริมเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ที่อำเภอวังม่วง
จังหวัดสระบุรีก็ไล่ติดตามจนแปดเมษายนจับได้
จับนายอุบลได้ที่สาราที่พักผู้โดยสาร
จังหวัดสะแก้วนำตัวมาสอบสวน
นายอุบลสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุยิงจริงแต่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจยิง
สาเหตุก็คือปัญหาเรื่องที่ดินริมน้ำตกที่ทำเป็นที่จอดรถให้นักท่องเที่ยว
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันอ้างว่าผู้ตายถือมีดเดินมาหาก่อน
ตัวเองก็เลยหยิบปืนเข้าไปหาเช่นกันแล้วก็ท้าทายกันก็เลยยิงใส่ไปหกนัด
จนในหลังเสียชีวิตค่ะที่สอบปากคำเสร็จพนักงานสอบสวนสพมวกเหล็ก
แจ้งข้อหานายอุบลสามข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาพกปืนไปโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยผู้ต้องหาเขาไม่ประสงค์จะไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพนะคะก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะไม่ไปทำแผนก็ได้
ตำรวจก็เอาตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดสระบุรีค่ะ

ไปปลูกผักขายอย่างเก่า พอกลับไปปลูกผักขายอย่างเก่าก็ ไม่พอที่ดินไม่พอจอดรถไม่พอจอดอะไรก็มามา ดันของแกทิ้ง
แผนประกอบคำรับสารภาพก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขาไม่ได้รับอนุญาต
เขาก็มีปากเสียงกันทะเลาะกัน
แต่ไอ้คนนี้มันอารมณ์ร้อนแบบคนแบบไม่มีคนชอบในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครชอบมันเลย
สักคนเดียวมีแต่คนเขาเกลียดมัน
ที่มาเปิดร้านส้มตำตอนหลังเนี่ย แล้วมาชวนเขาทำธุรกิจลานจอดรถ
แล้วก็ไม่แบ่งเงินให้เขาเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยนักเลง
ชอบขับรถเสียงดังบางทีก็ชอบยิงปืนขึ้นฟ้าแบบไม่มีเหตุผล
ยิงก็เพราะว่าต้องการแค่ข่มขู่ให้ชาวบ้านกลัวทำตัวเป็นนักเลงเป็นผู้มีอิทธิพล
เพราะมีนายทุนในพื้นที่เป็นเจ้านายใหญ่
พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทุกคนเห็นใจลุงหลังที่เป็นคนทำมาหากิน
ไม่เคยยุ่งกับใครแต่ต้องมาจบชีวิตกับคนแบบนี้
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่ วัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ของลุงหลังนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับ ก็มีญาติญาติที่มาดูแลงานศพกันอยู่
นางสาวกันนิกาเผาทองลูกสาวของลุงหลังบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าไปพบตำรวจสพมวกเหล็กมาเมื่อช่วงบ่ายไปติดตามความคืบหน้าของคดี
โดยลูกสาวของลุงหลังบอกว่าแม้ว่าตำรวจจะจับกลุ่มทัวร์ผู้ต้องหาแล้วก็ฝากขังไปแล้วเมื่อวานนี้
แต่ว่ายังติดใจเรื่องสาเหตุการตายของพ่อเพราะก่อนเกิดเหตุเพียงแค่สิบนาที
พ่อยังมาคุยให้ฟังว่ากำลังมีปัญหากับผู้ต้องหาและเจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ใกล้กับจุดเกิดเหตุซึ่งเจ้าของรีสอร์ทนี้เป็นเจ้านายของผู้ต้องหา
ทั้งหมดมีปัญหากันเรื่องที่ดินริมทานน้ำตกที่เคยตกลงกันว่าจะใช้พื้นที่ร่วมกัน
ทำเป็นที่จอดรถให้กับนักท่องเที่ยวแล้วจะแบ่งเงินให้กันแต่ไม่มีการทำตามสัญญา
พ่อก็ทักท้วงไป ที่สุดก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่เอาแล้วไม่ให้ใช้พื้นที่แล้ว
แล้วก็มีปัญหากันเกิดขึ้น จนอีกฝ่ายหนึ่งเคยพูดไว้ว่า
หากมีปัญหากัน งั้นเดี๋ยวจะเอาปืนไปยิง
พ่อบอกกับตัวเองแบบนี้ โทรมาเล่าให้ฟัง
งพ่อถูกยิงตายทันที ค่ะ
ใช้พื้นที่ตรงนั้นร่วมกันเดี๋ยวจะแบ่งรายได้ให้เป็นบางส่วนอะไรอย่าง
เพราะตอนหลังไม่ได้เงินก็เหมือนกับว่าพ่อก็ไม่ทำ
ต่อแล้วแต่คนนี้เขาก็จะทำต่อเขาจะทำต่อ
ปรับเป็นพื้นที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมนางสาวกันนิกาก็บอกว่าเดี๋ยวญาติจะทำพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้นะคะ
ตลอดหลายวันที่ผ่านมาก็ไม่มีญาติของคู่กรณีมาแสดงความเสียใจหรือว่าติดต่อมาให้ความช่วยเหลืออะไรเลย
ครับ อืม ค่ะ